ช่วงนี้พาไปดูเรื่องความสวยความงามกันหน่อยนะคะเดี๋ยวนี้สังคมไทยเราเปิดกว้างเนาะเรารับเรื่องศัลยกรรมกันได้
ก็คือถ้าทำแล้วเขาพอใจแล้วก็มันดูดีขึ้นสวยขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ใครอยากทำก็ไปทำ
แต่ทีนี้เรื่องศัลยกรรมเนี่ยมันก็ต้องดูให้ดีนะคะว่าที่ที่ไปทำน่าเชื่อถือมากแค่ไหนเรื่องความสะอาดเรื่องจรรยาบรรณแพทย์ต่าง
ผู้หญิงคนนึงค่ะเขาตัดสินใจไปทำศัลยกรรมคือดูดไขมันของตัวเองออกมาแล้วก็เอามาฉีดเสริมเข้าไปที่หน้าอกตกของตัวเอง
คือเมื่อก่อนถ้าศัลยกรรมหน้าอกก็คืออาจจะเป็นซิลิโคนเป็นอะไรแบบนี้
ค่ะแต่ตอนนี้เรื่องของการดูดไขมันตัวเองไปฉีดหน้าอกเพื่อเป็นการเพิ่มขนาดหน้าอกกำลังนิยม
ใช่เพราะมันดูเป็นธรรมชาติแล้วก็ดูแล้วมันเหมือนเป็นของของตัวเองแถมแขนขาก็เล็กลงด้วยเธอเลยตัดสินใจไปทำ
ปรากฏว่าทำกลับมาได้ประมาณ ห้า วัน อาการเนี่ยนะคะมีทั้งเจ็บปวดทรมาน อาเจียนคลื่นไส้ สุดท้ายเนี่ยถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล สอง ที่ สาม ที่ ห้า วันรักษาตัวผ่านไปเธอเสียชีวิตเลยนะคะ
คลินิกเนี่ยบอกแค่ว่าเธอติดเชื้อในกระเพาะอาหารแต่ทางโรงพยาบาลบอกว่าเธอเสียชีวิตเพราะติดเชื้อในกระแสเลือด
ตอนนี้ทางสามีเนี่ย ไม่พอใจกับทางคลินิกมากเพราะว่าเขารู้สึกว่าคลินิกควรจะต้องรับผิดชอบกับสาเหตุการเสียชีวิตของภรรยาของเขานะคะ
สามีคือนายพลชนะจันเกษมนะคะเขาเล่าเรื่องเป็นเรื่องราวแบบนี้เลยบอกว่า
ผู้ตายเนี่ยชื่อว่าน้องไอซ์น้องไอซ์ไปทำศัลยกรรมกับคลินิกย่านยานนาวา
ช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็ดูดไขมันที่ต้นขา
แล้วก็ต้นแขนจะเอามาเสริมหน้าอก ใช้เวลาทำการอยู่หลายชั่วโมงนะคะ
กว่าจะเสร็จก็นู่นเลยค่ะบ่ายสามโมงก็พากันกลับบ้าน
วันรุ่งขึ้นเดินทางไปคลินิกเพื่อล้างแผลก็แจ้งเจ้าหน้าที่ที่คลินิกบอกว่า
มีอาการเจ็บปวดตลอดเวลาเลยคลินิกก็ให้นอนพักประมาณสิบถึงสิบห้านาที
แล้วก็ให้กลับบ้าน แต่กลับมาบ้านแล้วอาการป่วยของน้องไอซ์ไม่ดีขึ้นเลยค่ะ
นอนไม่ได้ทั้งคืนแถมเริ่มมีอาการอาเจียนเพิ่มขึ้นมาอีก
ถัดมา ยี่สิบสี่ สิงหาคมติดต่อกลับไปที่คลินิกอีกครั้ง
แจ้งอาการว่ามันเจ็บมากมันปวดมากขึ้น
ลินิกบอกว่าโอเคเดี๋ยวจะติดต่อกลับไป
รอจนบ่ายก็ไม่มีคลินิกติดต่อกลับมาเลยนะคะเลยต้องติดต่อกลับไปเองใหม่
ลินิกก็แจ้งกลับมาอีกว่าอ๋อมันเป็นอาการปกติ
ที่มันเกิดขึ้นได้กับคนที่มาทำศัลยกรรมประเภทแบบนี้แหละ
ทีนี้บ่ายวันเดียวกันค่ะน้องไอซ์มีอาการหนักขึ้น
อาเจียนหนักปวดท้องหนักครอบครัวก็เลยโทรหาคลินิก
ขอนัดเข้าไปตรวจดูอาการนะคะ ไปถึงคลินิกย่านยานนาวาเนี่ย
แล้วก็ฉีดยาแก้ปวดให้ผ่านไปพักใหญ่ใหญ่
เขาโทรไปถามบอกว่าอาการของภรรยาเป็นไงบ้าง
ลินิกก็แจ้งบอกว่าอาการดีขึ้นแล้วเขาก็เลยบอกว่า
อะงั้นฝากแฟนผมแป๊บนึงนะผมขอไปหาข้าวกินแถวนี้ก่อน
เดี๋ยวกลับมารับ ออกจากคลินิกไม่ถึงห้านาทีค่ะ
ลินิกโทรมาแจ้งเลยบอกว่าน้องไอซ์อาการสุดหนัก
ต้องส่งตัวไปโรงพยาบาลเขาก็ตกใจนะครับ
รีบกลับมาที่คลินิกไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
พอมาถึงเนี่ยเพราะว่าคลินิกส่งตัวแฟนสาวไปโรงพยาบาลแล้ว
เขาก็ตอบว่าทางคลินิกไปบอกว่าทำไมทำอะไรไม่บอกก่อนเลย
คุณส่งไปก่อนเลยเดี๋ยวแบบนี้เขาก็เลยรีบเดินทางตามไป
พอถึงโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่คลินิกแจ้งเขาบอกว่า
แฟนสาวเนี่ยติดเชื้อทางเดินอาหาร แต่เขาไม่มั่นใจ
ก็เลยไปถามเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลอีกครั้ง
เจ้าหน้าที่บอกไม่ใช่นะติดเชื้อในกระแสเลือด
แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าเป็นเชื้อตัวไหน
หลังจากนั้นน้องไอซ์ถูกส่งตัวไปอีกโรงพยาบาลหนึ่ง
ช่วงเช้ามืด ยี่สิบห้า สิงหาคมนะคะเป็นการใช้สิทธิ์ประกันสังคม
แต่โรงพยาบาลแห่งที่สองเนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์ทางการแพทย์ที่ช่วยเหลือได้
แล้วก็อาการน้องก็สุดหนักลงเรื่อยเรื่อยครอบครัวเลยตัดสินใจให้ส่งตัวน้อง
ไปที่โรงพยาบาลย่านสุขุมวิทย์เป็นโรงพยาบาลที่สามช่วงหัวค่ำวันที่ยี่สิบหกสิงหาคม
แต่สุดท้ายประมาณสักสี่ทุ่มกว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคม
น้องไอซ์เสียชีวิตนะคะเสียชีวิตจากอาการติดเชื้อในกระแสเลือด
นายพลชนะเนี่ยพาแม่น้องไอซ์นางกัญญาจันทวงศ์ไปที่สอนอบางโพงพางไปแจ้งความกับคลินิกเลยนะคะ
ข้อหากระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นเสียชีวิต
และขอทำเรื่องอายัดศพน้องไอซ์ไว้ด้วย
อยากจะส่งชนะสูตรโรงพยาบาลตำรวจเพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจน
นายพลชนะบอกว่าหลังจากที่น้องไอซ์เสียชีวิตเนี่ยคลินิกติดต่อเข้ามานะ
บอกว่าจะจ่ายค่าเยียวยาแล้วก็รักษาพยาบาลให้สี่แสนบาท
แต่ล่าสุดเมื่อวานนี้เจ้าของคลินิกโอนเงินมาให้เขาแล้วค่ะหนึ่งแสนบาท
บอกว่าช่วยเหลืองานศพแล้วก็เป็นเงินที่ยืมมาจากคนอื่นด้วย
แต่ไม่ได้พูดเรื่องค่ารักษาพยาบาลค่าเยียวยาอะไรเลย
ซึ่งนายพลชนะยืนยันเลยว่าน้องไอซ์แฟนสาวเขาเนี่ยก่อนที่จะมาทำศัลยกรรมอะไรเนี่ย
น้องร่างกายแข็งแรงดีไม่มีโรคประจำตัวอะไรเลย
และก่อนที่จะเข้าไปทำศัลยกรรมมีการปรึกษากับคลินิกแล้วด้วย
ครั้งแรกที่เข้าไปปรึกษาก็พูดคุยกันนะคะว่าอยากจะดูดไขมัน
ดูดไขมันที่ต้นขาแล้วก็แขนราคา สี่หมื่นเก้าพัน บาท
ตกลงนัดวันทำวันที่สิบสิงหาคมก็จ่ายค่ามัดจำไปสามพันบาท
แล้วก็เข้ารับการศัลยกรรมตามนัด
ต่อมา ยี่สิบสอง สิงหาคมค่ะ คลินิกเสนอเพิ่มคอร์ส บอกเอาอย่างนี้ไหม
ตอนนี้ไหนไขมันมันดูดออกมาแล้วมันก็มีจำนวนประมาณนึง
เดี๋ยวนี้เขาฮิตเอาไขมันที่ดูดออกมาไปเสริมหน้าอกนะ
มันจะได้ดูมีสวดทรงมากขึ้นสนใจไหม
เพิ่มเงินแค่หนึ่งหมื่นบาทเท่านั้นเอง
ก็คุยกันไปน้องไอซ์ก็สนใจก็เลยตัดสินใจตกลง ทำเอาไขมันเนี่ยเสริมเข้าไปที่หน้าอกด้วย
เป็นเงินห้าหมื่นเก้าพันบาทก็รูดบัตรจ่ายส่วนที่เหลือไปห้าหมื่นหกพันบาท
ตอนแรกคลินิกก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวเรามีโปรโมชั่นนะบัตรเครดิตเนี่ยผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์นานสิบเดือนได้

แต่พอถึงเวลาทำจริงค่ะคลินิกก็บอกว่าไม่มีแล้ว
เออพอจ่ายไปแล้วบอกไม่มี
แต่ก็ยอมปรณีประนอมบอกว่างั้นเดี๋ยวจ่ายดอกเบี้ยให้เป็นเงินสองพันบาทก็แล้วกัน

แต่พอดีทางคลินิกมีโปรโมชั่นว่าเพิ่มอีกหนึ่งหมื่นบาท
สามารถเอาไปเสริมที่หน้าอกได้ ไขมันที่ว่าเนี่ยเป็น
เห็นว่าเพิ่มอีกไม่เท่าไหร่แล้วแบบได้เสริมหน้าอกด้วยเขาก็ จริงๆแฟนผมเป็นคนหัวอ่อน ก็จริงๆก็เขาก็มี
น่าจะมีความอยากทำด้วยแหละ เขาก็ตกลงทำแล้วพอคุยเสร็จแล้วตอนประมาณสิบเอ็ดโมงมั้งครับเขาก็โอนมาหนึ่งแสนบาท แล้วบอกว่าเป็นเป็นค่าทำศพ แต่ว่า
เงินที่ว่าค่าใช้จ่ายค่าโรงพยาบาล
เขาไม่ได้โอนมาแต่เขาบอกว่าโอนเนี่ยคือค่าทำศพหนึ่งแสนบาท
เขาหาได้เท่านี้จริงเพราะว่าหนึ่งแสนบาทเขาก็ไปยืมคนอื่นเขามา
คุณผู้ชมคะแม่ของผู้เสียชีวิตบอกว่าเสียใจมากนะคะ
ลูกสาวจะต้องมาเสียชีวิตจากความประมาทของคลินิก
แล้วก็ยังทำใจไม่ได้เพราะลูกสาวเป็นเสาหลักของครอบครัว
แล้วก็ต้องเลี้ยงดูลูกอีกสองคนนะคะ
อาทิตย์อีกเขาก็ปวดอย่างเงี้ยก็โทรไปหาหมอแม่ก็เลยบอกว่าโทรไปถามหมอดิประมาณสิบโมงกว่าให้ไปถามหมอว่าทำไมเป็นอย่างนี้เขาก็โทรไปทางทางท่านเขารับว่าอ๋อมันเป็นการที่ปวดธรรมดาเดี๋ยวก็หายให้กินยา
เขาก็ให้กินยาแม่ก็จัดยาให้ลูกแม่กินตลอด
กินไปกินมาเขาก็อ้วกออกอีก

ถึงพาไปหาเขาที่คลินิก

น้องไอซ์ต้องเสียชีวิตนะคะให้มารับผิดชอบหน่อยค่ะ

จะยังไม่ดำเนินการใดกับศพของน้องไอซ์นะคะ
เมื่อช่วงเย็นแพทย์นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
ก็มาเคลื่อนย้ายศพไปผ่าชนะสูตรพลิกศพนะคะ
คือทางครอบครัวบอกว่ารอความชัดเจนก่อน
รอความช่วยเหลือเยียวยาจากทางคลินิกก่อน
แล้วก็รอความจริงก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องไอซ์กันแน่
ทนายความทนายอนัญชัยชัยเดชแนะนำแบบนี้นะคะ
สำหรับกรณีของน้องไอซ์เนี่ยนอกจากคดีทางอาญา
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตสามารถฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย

สามารถเรียกร้องให้ชดใช้ค่าสินใหม่ทดแทน
ในส่วนของค่ารักษาพยาบาลค่าปลงศพ
ค่าขาดอุปการะเลี้ยงดูบิดามันดาในอนาคต
คือสามารถเรียกร้องทางคดีแพ่งได้ด้วยค่ะ
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปดูที่ตั้งของคลินิกนี้หน่อยนะคะแถว
แถวถนนพระรามสามคลินิกปิดเงียบค่ะ
ทีมข่าวก็สังเกตว่ามิเตอร์ไฟฟ้าไม่เคลื่อนเลย
แสดงว่าไม่มีการใช้ไฟในอาคารน่าจะไม่มีคนอยู่นะคะ

แต่มีรองเท้าอยู่มีอุปกรณ์ทำความสะอาด
ทีมข่าวได้ข้อมูลมาจากคนที่อยู่แถวนั้น
บอกว่าปกติแล้วเนี่ยคลินิกนี้ลูกค้าเยอะค่ะ
ก็มีคนมาใช้บริการคลินิกนี้ค่อนข้างเยอะพอสมควร
ทีมข่าวของเราก็เลยลองติดต่อไปที่ลูกค้าคนนึง
ที่ทำศัลยกรรมเสริมหน้าอกที่คลินิกแห่งนี้

แต่เธอใช้วิธีการเสริมหน้าอกด้วยการใช้ซิลิโคน

บอกว่าตอนนี้แผลแห้งแล้วแต่ต้องล้างแผล
พอเห็นข่าวตกใจมาก
เมื่อวานนี้ติดต่อไปที่เซลล์ที่ขายโปรแกรมเสริมหน้าอกให้เธอนะ
บอกว่าแล้ววันนี้เธอจะไปล้างแผลที่คลินิกได้ไหมเนี่ย
บอกคลินิกปิด ก็เลยไม่ได้ไปล้างแผล
ลูกค้าอีกคนค่ะบอกว่าเห็นข่าวนี้ตกใจมาก
ขอยกเลิกเลยไม่เอาแล้วไม่ทำศัลยกรรมแล้ว

บอกว่าถ้าคลินิกไม่คืนค่ามัดจำเดี๋ยวจะแจ้งความนะคะ
ทีมข่าวไปคุยกับคุณหมอที่เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมนะคะ

ว่าการทำศัลยกรรมลักษณะแบบนี้มันเป็นยังไง

แพทย์สรรยูสุวรรณสะอาดแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ
ด้านการศัลยกรรมด้านดูดไขมันเสริมหน้าอก

คือก่อนอื่นต้องดูก่อนว่าคนไข้มีโรคประจำตัวไหม
ถ้ามีโรคประจำตัวต้องเจาะเลือดตรวจร่างกาย
ประเมินว่าจะเป็นการฉีดยาชา
หรือเป็นการวางยาสลบคนไข้
ขั้นตอนต้องมาตรฐานค่ะ
อุปกรณ์ต้องสะอาดต้องผ่านการอบฆ่าเชื้อด้วยความร้อน

การดูดไขมันไปฉีดเสริมหน้าอก
เป็นวิธีที่กำลังได้รับความนิยม
ก็คือดูดไขมันจากหน้าท้องจากต้นขา แล้วพอดูดไขมันได้แล้วเนี่ยจะต้องแยกและกรองออกจากเลือดกับยาชาจะต้องแยกแบบนี้นะคะ
นำไปปั่นให้ละเอียด แล้วนำไปฉีด
เรียกว่าเป็นการปลูกถ่ายไขมัน
การทำศัลยกรรมแต่ละครั้งขึ้นอยู่กับคนไข้

ก็อาจจะสองชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงประมาณนี้นะคะ

ก็เลยไม่รู้ว่าคลินิกที่ทำศัลยกรรมให้น้องไอซ์เนี่ย
ผิดพลาดไปประมาทในขั้นตอนตรงไหนยังไงหรือเปล่า
หลังจากเราทำไปดีไม่ดีมันขึ้นอยู่สามอย่าง
ก็คือหนึ่งก็คือตัวหมอเองความรู้ชนหมอ
กับเทคนิคการทำแล้วก็อย่างที่สองก็คืออุปกรณ์
ว่าดีไหม sterile หรือเปล่าซึ่ง
อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือตัวคนไข้เองในการดูแล
ถ้าสับอย่างนี้ดีส่วนใหญ่ก็จะเอาคำก็จะดี

ไม่ว่าบางอย่างเนี่ยมันก็อาจจะเกิดความผิดพลาดหรืออะไรก็ตามเนี่ย
สิ่งที่เราต้อง ดูตามมาก็คือเราต้องดูแลคนไข้ต่อ นะครับ

ใครที่เพิ่งเคยดูดไขมันมาเสริมหน้าอกเนี่ย
ต้องดูแลแผลให้ดีต้องดูสองที่เลย
คือแผลจากการดูดไขมันต้องทำความสะอาดแผล
ล้างแผลประคบเย็นพันผ้าลดการบวมน้ำ

ก็ต้องระวังไม่อยากให้ถูกความร้อนแล้วก็กินยาแก้ปวด
ดูแลปฏิบัติตัวเองตามที่คุณหมอสั่งด้วยนะคะ
คือเรื่องศัลยกรรมเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยความงาม
มันก็คือสุขภาพด้วยนั่นแหละมันคือการผ่าตัดใหญ่นั่นแหละ
ใช่ค่ะก็ต้องดูเรื่องของมาตรฐานของสถานบริการที่เราไปใช้
แล้วก็ดูเรื่องของคุณหมอด้วยนะคะเดี๋ยวจะต้องหาคำตอบมาให้
ว่าสาเหตุที่แท้จริงมันคือตรงไหนยังไง
เพื่อจะได้เป็นอุทาหรณ์กันด้วย